วันนี้ช่วงแรกของรถปลดทุกข์มาเริ่มเรื่องราวที่มีการแชร์โลกโซเชียล
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับในโลกของโซเชียลมีการแชร์เรื่องราวของจดหมายเวียนของกระทรวงสาธารณสุขปราจีนบุรีนะครับ
เป็นเรื่องราวที่ระบุถึงความเด็บร้อนของลูกสาวของนายแพทย์กฤษฎาวงดีเลิศครับ
ท่านเป็นอดีตแพทย์โรงพยาบาลกะบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ได้เสียชีวิตจากการทุ่มเทรักษาคนไข้มาตลอดชีวิตนะครับ
พร้อมกับมีเรื่องราวของเรียงความเรื่องหนึ่งที่เขียนชื่อเอาไว้ว่าชีวิตของเด็กกำพร้าครับ
ซึ่งลูกสาวของนายแพทย์เขียนเอาไว้ว่าตนเองนั้นเป็นลูกกำพาเหลือเพียงย่าเพียงคนเดียวครับ
หลังจากเรื่องนี้มีการแชร์ออกไปมีคนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ติดตามเรื่องเหล่านี้พร้อมกันนะครับ
รองเลขาธิการแพทยศภาได้โพสต์ข้อความปัญหาความเดือดร้อนของ
ครอบครัวนายแพทย์กฤษฎาวงดีเลิศอดีตแพทย์โรงพยาบาลกบินบุรีครับ
ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตจากการทุ่มเทรักษาคนไข้
หลังได้รับจดหมายเวียนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี
ทำให้นายแพทย์อิทธพรต้องไปหาข้อมูลของเด็กหญิงอารดาวงดีเลิศ
ซึ่งเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของนายแพทย์กฤษดาครับ
ซึ่งชนะการประกวดเรียงความในวันแม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากเพจของคุณครูน็อต
ในขณะนั้นครับน้องกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
โรงเรียนเทศบาลสองวัดใหม่ท่าพาณิชย์ที่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ซึ่งเนื้อหาเรียงความเรื่องชีวิตของลูกกำพร้านะคะ เขียนเอาไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและคุณครูที่เคารพรักทุกท่าน
หนูชื่อเด็กหญิงอารดาวงดีเลิศ
ขณะนี้หนูกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง
หนูอยากเล่าชีวิตของหนูให้ทุกท่านและเพื่อนทุกคนได้รับรู้ว่าชีวิตที่ขาดทั้งพ่อและแม่เป็นอย่างไร
แต่ยังโชคดีที่หนูมีคุณย่าเลี้ยงหนูมาแทนคุณพ่อและคุณแม่ได้อย่างดีที่สุด
คุณพ่อของหนูชื่อนายแพทย์กฤษดาวงดีเลิศ
เรียนจบจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เข้ารับราชการทำงานมาหลายจังหวัด
ครั้งล่าสุดย้ายมาเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีในปี สองพัน
ส่วนคุณแม่ของหนูชื่อคุณแม่อารมณ์วงดีเลิศ
มีกิจการเปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่กรุงเทพ
หนูเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว คุณพ่อและคุณแม่ของหนูก็เป็นลูกคนเดียวของครอบครัว
เมื่อทุกท่านฟังแล้วชีวิตของหนูน่าจะสมบูรณ์พร้อม แต่ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนค่ะ
คุณย่าเล่าให้ฟังว่าหนูกับญาติของแม่เดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
รถเกิดอุบัติเหตุ ทุกคนในรถเสียชีวิตพร้อมกันหมด เหลือเพียงหนูซึ่งมีอายุได้เพียง ห้า เดือนรอดชีวิต
หนูยังมีความโชคดีอยู่บ้างที่คุณพ่อไม่ได้เดินทางไปด้วย
คุณพ่อของหนูเป็นแพทย์ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต เคารพในจรรยาบรรณแพทย์อย่างเคร่งครัด
มีจิตใจดี หลายครั้งที่รักษาคนไข้ให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
คุณพ่อกับคุณย่าเลี้ยงหนูมาด้วยความรักและความเมตตา ไม่ทำให้หนูรู้สึกว่าขาดแม่
แต่ชะตาฟ้าลิขิตเล่นตลกกับครอบครัวของหนู
เมื่อหนูอายุได้ประมาณสองขวบ คุณย่าเล่าว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับครอบครัวของหนูอีก
วันหนึ่งคุณพ่อรักษาคนไข้ที่มีอาการติดเชื้อในกระแสโลหิตด้วยความเป็นห่วงคนไข้
ขณะที่พ่อกำลังปั๊มหัวใจให้คนไข้ คุณพ่อไม่ได้ใส่ผ้าปิดปาก
ปรากฏว่าคนไข้ได้อาเจียนใส่คุณพ่อทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ทางปาก
คุณพ่อไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองจึงไม่ได้ทานยาเพื่อป้องกัน
ต่อมาไม่นานนะคะคุณพ่อก็เริ่มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ลามไปที่สมองอย่างรวดเร็ว
ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง สามสิบ กว่าปี
ขณะนั้นหนูก็ยังจำหน้าพ่อแม่ไม่ได้ เพราะว่าหนูมีอายุเพียงสองขวบ
หนูไม่เข้าใจว่าครอบครัวของหนูทำเวรทำกรรมอะไรไว้ถึงต้องประสบชะตากรรมเช่นนี้
ปัจจุบันหนูมีเพียงคุณย่าที่มีอายุถึง เจ็ดสิบห้า ปี ส่งเสียเลี้ยงดูให้หนูได้เรียนหนังสือ
โดยมีอาชีพขายขนมเล็กๆน้อยๆเพื่อประทังให้สองชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้
หนูสงสารคุณย่ามาก สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในเวลานี้คือตั้งใจเรียนหนังสือ
เป็นเด็กดีช่วยเหลือคุณย่าทุกอย่างเท่าที่เด็กอายุขนาดหนูพึงจะทำได้
ขณะนี้หนูอาศัยอยู่กับบ้านของคนที่ให้ความเมตตาโดยที่เขาไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันเลย
ทุกเย็นหนูกับย่าจะมาช่วยกันขายขนมบนทางเท้าฝั่งตรงข้ามโรงเรียนทุกวัน
ต้องพยายามขายให้หมด ไม่หมดก็ขาดทุน เพราะครอบครัวของหนูมีเงินน้อยมาก
แค่หมุนขายของไปวันๆเท่านั้น หลายครั้งก็มีผู้ใจบุญมาช่วยเหลือซื้อขนมจนหมด
ทุกวันนี้หนูได้รับความเมตตาจากโรงเรียนเทศบาลสองวัดใหม่ท่าพาณิชย์แห่งนี้เป็นอย่างมาก
ครูทุกคนให้ความเอ็นดูหนู ได้รับทุนการศึกษา ได้รับประทานอาหารกลางวันฟรี
รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆโรงเรียนจ่ายให้หนูหมด
แต่หนูไม่รู้ว่าเมื่อหนูจบการศึกษาจากโรงเรียนแห่งนี้แล้ว ชีวิตของหนูจะเป็นอย่างไรต่อไป
หนูคิดแต่เพียงว่าการศึกษาและความรู้เท่านั้น ที่หนูจะสามารถนำไปแลกกับการทำงานในอนาคตได้
ท่านทั้งหลายและเพื่อนๆที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ หลายคนมีครอบครัวที่อบอุ่น และมีความพร้อมในการเรียน
หนูอยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อมีโอกาสแล้วขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือและรักคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆ
อย่าให้เหมือนกับหนูที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ให้รัก แต่หนูมีคุณย่าที่ประเสริฐที่สุดที่ไม่เคยทอดทิ้งหนูเลย
เราทั้งสองคนทุกข์สุขมาด้วยกัน หนูสัญญาว่าหนูจะดูแลคุณย่าแทนคุณพ่อหนูอย่างดีที่สุด
ที่เด็กผู้หญิงตัวเล็กอย่างหนูจะทำได้
ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่อดทนฟังประวัติชีวิตของหนู สวัสดีค่ะ เด็กหญิงอารดาวงดีเลิศ
นี่ก็คือเรียงความจากใจของเด็กนะคะ ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว เ ขียนถึงครอบครัวว่าเขามีคุณย่าที่คอยดูแลแทนคุณพ่อคุณ แม่ค่ะ ครับ อืม ครับ
หลังจากเรื่องราวนี้ถูกสื่อออนไลน์มีการตีแผ่เผยแพร่ออกไปในวงกว้างทำให้หลายคนนั้นมีความสนใจครับ
แน่นอนครับทีมข่าวของรถปลดทุกข์นั้นรู้เรื่องนี้แล้วไม่นิ่งนอนใจครับ
ลงไปในพื้นที่ติดตามปัญหาของครอบครัวนี้รวมทั้งหาแนวทางการช่วยเหลือครอบครัวนี้ต่อไปนะครับ
วันนี้คุณสุภานีโคชพันธ์สมโพธิลงไปอยู่ในพื้นที่นี้ที่ปราจีนบุรีแล้วติดตามพร้อมกันเลยครับ
รถบรรทุกเดินทางมาที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
มาที่นี่เพื่อที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของลูกกำพร้าคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งเป็นน้องอายุเพียงแค่ สิบห้า ปี เขียนเรียงความส่งประกวด แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ
เรื่องราวของเขาค่ะทำให้เราต้องมาที่นี่เพื่อมาดูและมาช่วยเหลือ
วันนี้นะคะเราอยู่กับครอบครัวของน้องไอซ์อารดา รวมไปถึงคุณย่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะมาให้ความช่วยเหลือนะคะ

เราอยู่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลกบินบุรีนะคะผู้อำนวยการโชคชัยมานะดีนะคะ
นอกจากนั้นยังอยู่กับคุณเยาวรัตน์ปัญญาพืชค่ะ สาธารณสุขอำเภอกบินบุรีนะคะ
และ น้องไอซ์อารดานะคะ วงดีเลิศและคุณย่าบุญนาคจับสอนทิพย์ด้วย
คุยกับน้องไอซ์ก่อนเลย วันนี้หลายคนอยากจะรู้จักน้องไอซ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตที่น้องไอซ์ได้เขียนเรียงความลงไป
สิ่งที่น้องไอซ์เจออยู่ตอนนี้ปัญหาสุขภาพปัญหาเรื่องการเรียนปัญหาชีวิตน้องไอซ์มีอะไรบ้างคะ
ส่วนมากก็จะเป็นปัญหาที่เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ไม่พอกับในบ้านนะคะ
ทั้งค่ารักษาทั้งที่อยู่ทั้งค่าใช้จ่ายทั่วไปค่ะ ก็จะประสบกับปัญหาที่ มันมีเงินไม่พอ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องรายได้ที่ตอนนี้อยู่กันเพียงแค่สองคนเท่านั้น
รายได้ก็จะมาจากน้องไอซ์ที่หารายได้เสริมจากการถักโครเชต์จากงานรับจ้าง จากงานซ่อมซึ่งไม่เพียงพอ

ปัญหาสุขภาพก็เป็นอีกปัญหาใหญ่เหมือนกัน เป็นยังไงบ้างน้องไอซ์สำหรับโรคลมชักของเรา
ก็ บางทีชักไปก็ไม่รู้สึกตัวค่ะจะรู้สึกอีกทีก็คือเรามึนหัวมากหลังจากการชัก
แล้วก็คุณย่าเป็นคนบอกแล้วก็คนเห็นนะคะ
เขาก็จะบอกให้เราฟังว่าเราเกิดอาการชักขึ้นมาค่ะ

แล้วเรื่องการเรียนล่ะคะตอนนี้น้องไอซ์จะได้ขึ้นมสี่แล้วแต่ว่าจะต้องลาออก
ฉันต้องเอาสุขภาพไว้ก่อนเครียดเรียนการบ้าน
คุณย่าน้องไม่ได้เรียนหนังสือแล้วเพราะปัญหาสุขภาพทำไมนะคะ
เคย ไปหาหมอแล้วการบ้านก็มีเยอะเขาต้องทำงานถ้าไม่ทำงานก็ติดศูนย์ก็เสียประวัติ ใช่ไหม
แล้วเขาไม่ได้ไปเรียนถ้าอาจารย์สอนเขาก็ไม่รู้สิไม่ได้ไปฟัง
แล้วก็รู้แต่ว่า เพื่อนจดไว้รอกมาทำงานส่งเท่านั้น

ฉันก็เลยคิดว่ามันคงไม่สายหรอกถ้าเรามีเงินแล้วเด็กดีขึ้นหายจะเรียนก็ไม่สาย
ฉันก็เลยไปลาออก แล้วก็จะให้เรียนใกล้บ้านนี่แหละ ที่ฉันดูแลได้ ใช่ไหมล่ะ

อะไร อะไรสอสอตรงเนี้ย

เรื่องสุขภาพทำให้อาจจะเป็นอุปสรรค เพื่อที่จะให้มาอยู่ใกล้
ยายจะย่าจะได้ดูแลได้ง่ายมากขึ้น

ยไปชักในรถสองแถว โอ้เป็นเรื่องที่คุณย่าก็อดห่วงไม่ได้
ใช่ลำบากมาก แล้วเรื่องชีวิตความเป็นอยู่
ทราบว่าบ้านหลังนี้ก็เช่าด้วยเงินพอไหมคุณย่าแต่ละเดือนแต่ละเดือน
มันก็แบบว่าถ้าถ้าไม่พอก็บอกกับเขา
ป้าเดี๋ยวเพื่อนของลูกชายส่งมาให้ ค่ะ
เพื่อนของลูกชาย ศิษย์เก่า อยู่ ไม่ใช่ เพื่อนที่เป็นหมอด้วยกัน
ศิษย์เก่าโยธิน เขาทำงานอยู่กับอิตาเลียนไทย ค่ะ
ตอนนี้ทำรถไฟดูเลยคุมทำหลังรถไฟ
เพื่อนของคุณพ่อก็ช่วยสนับสนุนตรงนี้ด้วย
ส่งมาช่วยเสริม เขาเพิ่งส่งมาตอนเขามาตามเจอที่ ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าพอมีรายได้มา จุนเจือ ในแต่ละวันแต่ละเดือน พอ พอพอใช่
แต่วันนี้คุณย่ามีเพื่อนๆคุณพ่อของน้องไอซ์ด้วยที่เป็นคุณหมอนะคะ
วันนี้ท่านมาส่งความส่งกำลังใจให้เดี๋ยวขอไมค์ให้คุณหมอ
ให้กำลังใจท่านมาทีนึงแล้ว กินด้วย มาหลายทีเลย ใช่ค่ะ
ท่านผอโชคชัยนะคะ เป็นเพื่อนของคุณหมอกฤษดาเป็นเป็น
เป็นผู้บังคับบัญชาของคุณหมอกฤษดานะครับช่วงที่คุณหมอกฤษดามาทำงานที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรี
ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ คุณหมอกฤษดาได้มา เอ่อ ค่ะ
เป็นลูกจ้างชั่วคราวแล้วก็บอกว่าอยากจะมาดูแลคุณแม่ก็ย้ายจากจังหวัดประจวบคิริขัน
มาที่โรงพยาบาลกบินบุรีก็มาทำงานได้ประมาณหกเดือนนะครับแล้วก็ลาออกไปอยู่โรงพยาบาลเอกชน
ในช่วงนั้นนี่คุณหมอกฤษดาก็ ทำงานดีนะครับเป็นหมอที่ประชาชนรักไข้
แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ มีความรักคุณหมอกฤษดาซึ่งเป็นรุ่นน้อง
แล้วก็คุณหมอกิจสดาก็มีหน้าที่ที่จะสอนนักเรียนแพทย์ด้วย
ก็มีความตั้งใจดีนะครับแต่ว่าทางโรงพยาบาลกบินบุรีก็ไม่ทราบเลยว่าคุณหมอกฤษดาเนี่ย
มีโรคประจำตัวมาก่อนแล้วนะครับที่น้องอารยาได้อารดาได้โพสต์ในใน
ในเฟซบุ๊คว่าคุณพ่อมีโรคประจำตัวนี้เราเพิ่งมาทราบทีหลัง
แล้วก็ได้คุยกันในกลุ่มของ เอ่อแพทย์จุฬารุ่นสี่สิบสอง
ซึ่งเป็นรุ่นของคุณหมอกฤษดานี่แหละว่าเราจะช่วยน้องอารดาในระยะสั้นด้วย
ระยะยาวด้วย ระยะสั้นนี่ก็จะต้องดูเรื่องความเป็นอยู่อาหารการกินอะไรต่าง
เนี่ยนะครับให้ครบถ้วน ระยะยาวเนี่ยเราจะส่งน้องอรดาจนจบปริญญาตรี
แล้วก็ให้งานทำด้วย ซึ่งก็หลังจากคุยกันเนี่ย
คุณหมอพงศธรผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจันตคามซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันเนี่ย
ก็ได้ไปเปิดบัญชีไว้แล้วมีคณะกรรมการบริหารในสามคน
ดูแลบัญชีนี้นะครับ เงินก็โอนมาได้ส่วนหนึ่งแล้วแหละนะครับ
ในส่วนที่อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ก็ยังมีเงินอยู่ในบัญชีแสนห้าหมื่นห้าพันเศษ พอมาเมื่อเช้านี้นะครับ
รายงานมามีถึง สามแสนเจ็ดหมื่น บาทแล้ว
ซึ่งคาดว่าจะ

น้องไปรักษาที่ โรงพยาบาลประสาทพญาไทที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ได้ประสานเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าขณะนี้น้องยังติดอะไรอยู่หลาย ๆ อย่างในเรื่องของโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆ สัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าน้องว่าง เราจะเอารถพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาลประสาท เพื่อตรวจดูว่า โรคที่เป็นลมชักเนี่ยสามารถที่จะผ่าตัด แล้วหายขาดได้ไหม อันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆที่เราจะดูแลน้องในระยะสั้น แล้วก็ระยะ
ซึ่งคาดว่า จะเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้นะครับ ค่าใช้จ่ายขณะนี้เนี่ยที่เพื่อนแพทย์จุฬาได้คุยกันก็คือเราจะมอบเงินให้น้องเนี่ย สัปดาห์ละนะฮะสัปดาห์ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเป็นค่าใช้จ่ายก็ตกวันละประมาณสองร้อยนะฮะ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่ะ ต่างๆเนี่ยเดือนอีกเดือนละ หนึ่งพันแปด พันแปดร้อย บาทนะครับซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นถ้าไม่พออะไร ค่ะ

บอกว่ามีคุณย่ากับหลานสองคน

น้องที่อยู่ตามอนามัยก็ช่วยซื้อ

เนื่องจากว่าคุณย่าเนี่ยจะสอนหลานดีแล้วก็เป็นคนสุภาพ นะเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ก็เป็นที่ชื่นชมของของผู้ที่พบนะคะที่ผ่านไปผ่านมา
ก็ได้เข้ามามาสอบถามเนาะเรื่องความพึงพอใจของเขาในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นะคะคุณย่าก็จะเล่าให้ฟัง
ในส่วนของในที่ประชุมที่เราคุยกันนะ
คุณหมอนงนิดนะคะแพทย์หญิงนงนิดผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาดี
ก็บอกพี่แป๊ดฝากตังค์มาให้คุณย่าด้วยเนาะ
ก็เป็นการดูแลกันแล้วก็ได้พูดคุยกับน้องว่า
น้องอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร

ตอนนั้นอาณาบอกว่าอยากเรียนบัญชี

แล้วก็มีความสามารถซ่อมเครื่องไฟฟ้า

ก็เป็นสิ่งที่ได้พูดคุยแล้วก็คิดว่า
ในส่วนต่างที่หลายท่านที่อยากจะให้การช่วยเหลือนะคะ

ตอนนี้ก็รับโทรศัพท์เยอะแยะมากมายนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ
แล้วก็ยังมีคำถามอยู่หนึ่งคำถามเลยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านอาจจะพอชี้แนะและให้ข้อมูลได้ไหม

ในกรณีที่คุณพ่อของน้องไอซ์เป็นคุณหมอเสียชีวิตไปแล้วค่ะ

แต่น้องกลับไม่ได้รับสวัสดิการตรงนี้เลยอะค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่เรื่องของการ เป็น ข้าราชการตรงนี้มี เงื่อนไขหรืออะไรอย่างไรไหมคะ
อ่าบังเอิญ บังเอิญคุณหมอกฤษดาลาออกจากราชการนะครับ
ก็เลยไม่ได้บำเหน็จบำนาญนะครับค่ะ
แล้วก็ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลกบินทร์บุรีก็
คุณหมอก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าคุณหมอนี่ป่วย
แล้วเรื่องของน้องอารดาเนี่ย
เราก็คิดว่าลูกหมอเนี่ยคงจะมีชีวิตที่ดีเหมือนกับคนอื่น
เพิ่งมาทราบในโซเชียลมีเดียเมื่อเดือนมกรานี้เอง
ต้นปีไม่นานมานี้ตามที่สื่อออกมา
ครับเขาเขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
พอทราบเนี่ยวันรุ่งขึ้นผมก็เข้ามาที่นี่เลย
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ตอนนี้ทุกคนอยากจะช่วยเหลือน้องครับ
เพราะฉะนั้นน้องไอซ์คะ อยากจะ บอกอะไรแก่ผู้ที่มีกำลังใจมาฝาก
มีสิ่งดีมามอบให้แล้วก็ยื่นมือมาช่วยเหลือ

ก็ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยส่งเสีย
แล้วก็คิดที่จะดูแลหนูสองคนช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ เออมีความตั้งใจในอนาคตยังไงบ้างคะ
อยากจะเรียนบัญชีแล้วก็

อาชีพคุณครูยังอยากเป็นอยู่ด้วยไหม
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ยังอยากเป็นค่ะ
คุณหมอเองก็บอกว่าถ้าอยากมาโรงพยาบาลก็ได้ด้วยนะ

ก็รู้สึกดีใจค่ะที่จะได้เรียนต่อ

แล้วก็มีอาชีพด้วยค่ะ

อิ่มอกอิ่มใจจริงคุณผู้ชมค่ะ
เราได้มาเห็นรอยยิ้มของเจ้าของบ้าน
แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของหน่วยงานที่มาช่วยเหลือนะคะ
รวมไปถึงอีกหลายคนมากมายที่มาช่วยกันในวันนี้นะคะ

เรื่องราววันนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนได้ทราบแล้ว
ก็คงอยากจะช่วยสนับสนุนส่งเสริม
พร้อมทั้งเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้
และยังคงมีอีกหลายครอบครัวที่อาจจะมีปัญหาในลักษณะเดียวกันนี้
เราช่วยกันดูแลให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นค่ะ

ค่ะช่วงสายที่ผ่านมารวมถึงรถปลดทุกข์เนี่ยนะคะก็ได้มีการประสานกับทางพมจังหวัดสาธารณสุขอำเภอรวมถึงผอโรงพยาบาลกบินบุรีให้ความช่วยเหลือน้องไอซ์ด้วยนะคะ ครับ
มีคุณผู้ชมส่งข้อความทางไลน์ให้กำลังใจครอบครัวทั้งน้องไอซ์และคุณย่ามาเยอะมากเลย
บอกว่าให้ต่อสู้ต่อไปแล้วก็ความกตัญญูจะนำสิ่งดีๆมาให้น้องไอซ์อย่างแน่นอนค่ะ ใช่ครับ